ข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมก็ช่วยพิจารณาหน่อยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ลูกชายของอดีตนายกเทศมนตรีคนหนึ่งที่ขอนแก่นนะ
ทะเลาะกับลูกน้องอยู่ข้างโรงพยาบาล

ไป ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนข้างโรงพยาบาลมันจาคีรีครับในเขตเทศบาลเมืองมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นตำรวจรับแจ้งและเข้าตรวจสอบนะครับไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ที่พื้นหนึ่งปลอก

ภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อตามหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเสียงปืนนะได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องเสียงดังทีเดียวนะ
แล้วก็มีเสียงเนี่ยคนทะเลาะกันอยู่ข้างโรงพยาบาล
จึงเข้าไปเตือนบอกว่ามีผู้ป่วยอยู่เยอะนะ
อยากจะให้เบาเสียงลงแต่พอเปิดประตูออกมาได้ยินเสียงปืน
เป็นการขึ้นลำกล้องฮะคลักแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เสียงร้องถามว่ามึงจะกลับไปกับกูไหมหรือจะไม่กลับ
ครับ นะครับแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจึงหยุดไม่กล้าเข้าไปดูแล้วนะฮะ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงรถจักรยายนเร่งเครื่องออกไปทางหน้าโรงพยาบาล
จึงรีบเดินออกไปดูนะครับเผื่อว่าจะมีคนเจ็บ
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ผู้ที่ถูกยิงปืนขู่เนี่ยเป็นผู้ชายครับขับ
รถเก๋งมากับภรรยาสีหน้าตกใจตัวสั่นเสียงสั่นเลย
เล่าบอกว่าผู้ชายที่ชักปืนยิงขึ้นฟ้านั้นน่ะ
รู้จักกันส่วนสาเหตุเพราะเข้าใจผิดว่า
ตัวเขาโกหกว่าพาภรรยามาโรงพยาบาลนะฮะ
ซึ่งทั้งคู่ก็มาโรงพยาบาลจริงแล้วก็มีถุงใส่ยาเนี่ย
อยู่ในมือด้วยเพราะไปหาหมอมาแต่อีกฝ่ายไม่เชื่อ
จึงยิงปืนขู่แล้วขี่รถออกไปนะครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุที่ทำให้ผมให้คุณผู้ชมช่วยพิจารณาหน่อยว่า
มันมีปัญหาอะไรกันนะฮะจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นลูกชายอดีตนายกเทศมนตรีในพื้นที่อำเภอมันจากคีรีครับ
ซึ่งตามไปที่บ้านแล้วแต่ไม่พบตัวนะฮะไปเจอแค่พ่อกับแม่
ก็เลยบอกพ่อกับแม่บอกว่าพาลูกเข้ามอบตัวเถอะวันนี้นะ
เพื่อดำเนินคดีในฐานความผิดตามพรบออาวุธปืน
ส่วนสาเหตุนี่แหละครับอย่างที่ผมบอกก็ยังไม่ทราบแน่ชัด
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำแต่ทราบว่าชายกับหญิงที่ขับรถเก่งเนี่ย
ก็เป็นลูกน้องของผู้ก่อเหตุครับ